อย่างดิฉันประชาชน คือเอาอย่างนี้นะคะคือไม่รู้จะใช้ชีวิตแบบไหน ทำยังไงต่อคะนี่นี่ถามคนที่ต้องระงับเหตุเลยนะคะ
รองผู้บัญชาการก่อนค่ะดิฉันควรจะยังออกไปเดินข้างนอกได้ปกติไหมคะ
ไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ยาวเหมือนปกติไหมคะ?
จริงนะครับเราก็ใช้ชีวิตปกติแต่เราควรจะรู้ว่าถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้
ลักษณะไทยมุงเลิกได้แล้วครับ มันมีเหตุการณ์อะไรกันเมื่อคุณรู้ว่ามันมีพยันตรายใกล้ตัวเรา
บางคนบอกไม่ได้ตั้งตัวเลยมาถึงมันก็มายิงเลย
อันนั้นก็พูดถึงว่าอันนั้นคือแต่ละคนและดวงของแต่ละคน
แต่ถ้าคุณมีโอกาสคุณออกจากที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด
ใช่ครับ ในกรณี ที่เรา เราเราเราวิ่งไปแล้วแล้ววิ่งเข้าไปหลบ ไม่ได้ทำ พร้อมกัน ค่ะ
เป็นทางตัน คุณต้องหาที่ซ่อนตัว นะมีประตูคุณก็ล็อกประตูให้ได้
แล้วก็เอาอะไรขวางคนร้ายเนี่ยพฤติกรรมของคนร้ายจะไม่มีพังประตูเข้ามาหรอกครับ
มันเอาไปไหนที่ที่ง่ายที่สุดห้องนี้เข้าไม่ได้ก็จะไล่ไปตามห้องต่าง
นั้นการซ่องตัวเงียบปิดโทรศัพท์ให้ให้เงียบที่สุดนี่คือไม่มีทางหนีแล้ว
แต่สมมุติถ้ามันมีห้องเดียวแล้วมันเข้ามา ห้ามหันหลังวิ่งหนีเด็ดขาด
เพราะเขามาประสงค์ต่อชีวิตเขายิงคุณแน่งั้นคุณต้องไฟท์
เราอยู่ สามสี่ คนเราอาจจะเสียคนหนึ่งแต่อีก สอง คนรอด

อย่างแรกที่ให้เลือกทำเลยเมื่อเกิดเหตุคือรันที่ว่าคือหนีก่อน หนีเลยหนีเลยครับ แต่แต่หนีนี่หนี
เราจะวิ่งไปทางไหนไม่ใช่คือพยายามเลี่ยงทางตัน
ใช่ไหมคะแล้วดูด้วยว่าแนวเขาอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะถ้าหนีไม่ได้ตันแล้วจริงก็คือซ่อน ที่ซ่อนตัว

ครับเรานึกถึงตัวเราถ้าเราเป็นคนร้าย
เราเปิดไม่ได้ไปห้องอื่นที่สามารถเปิดได้
คือจะไม่เขาคงไม่ ไม่มาเสียเวลาถูกต้องครับ
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเราเจอคนร้ายลักษณะที่ว่าเข้ามาได้
หรือเขาไม่มีห้องอื่นให้ไปแล้วมาห้องที่เราหลบอยู่เนี่ย
สุดท้ายต้องสู้ ต้องสู้ถ้างั้นก็ตายอย่างเดียว

หนีซ่อนสู้ฉันจำแบบนี้นะ รันไฮไฟนะคะใช่ครับ ครับ
แต่หนีที่ดีสำคัญที่สุดหนีก่อนอย่ามีเสียงปืนอะไรหนีไปก่อน

คือพอเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่เนี่ย
เวลาเราไปที่ไหนก็แล้วแต่เราจะเริ่มมองหาบันไดหนีไฟ

คือไปไหนพยายามมองด้วยว่าออกทางไหนได้บ้าง
ทางฉุกเฉินเนี่ยจุดรวมพลเขามีเราไม่ค่อยใส่ใจครับ
ระบบ safety เขามีให้สอนอยู่แล้วทางออกอย่างนี้นะ
จุดรวมพลตรงนี้แต่เราไม่เคยได้ใส่ใจ
เขาซ้อมเราก็ไม่ค่อยซ้อมนี่คือวิถีของคนไทยจะเป็นแบบนี้
แต่นั่นคือความปลอดภัยของชีวิตของท่านเอง
ท่านต้องใส่ใจสักนิดนึงครับลูกหลาน
หรือลักษณะการอย่างนี้เขาสอนกันในโรงเรียนเลย

โครงการต่างที่เราจะต้องเข้าไปทำมวลชน

เราจะสอนวิชาตัวนี้สอนให้เด็กด้วยครับ

ตั้งแต่เด็กเลยสอดไปครับ
วันหนึ่งเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร

เพราะเรามีโครงการจิตอาสาที่จะทำกับโรงเรียนในต่างจังหวัดอีกหลาย

แต่ว่าเมื่อเกิดมันจะรู้ว่าจะทำยังไงใช่ไหมคะ

คุณผู้ชมถ้าเราจำได้ตอนที่เกิดเหตุซึนามิครั้งแรกในประเทศไทยนะคะเรา
เราจะพูดถึงเด็กต่างชาติอยู่คนนึงว่าเขารู้เลย

เรียนถามในแง่ของคนปฏิบัติการค่ะภูมิกับ
คือ คนไทยไม่ทิ้งกัน
เราจะเจอคนจิตอาสาอยู่เยอะใช่ไหมคะ

คนร้ายจะทำยังไงบ้างคือจริง

ต้องการให้พวกเราประชาชนอยู่ข้างอยู่ช่วยท่านไหมคะ
คือถ้าเกิดมีสถานการณ์อย่างนี้นะครับ ค่ะ

ไปเลยครับ ไปให้ไกลที่สุด
ระหว่างที่ไปก็โทรศัพท์ไปด้วยแจ้งเหตุ

เรียนเห็นว่าเฮ้ยคนร้ายมีมีอาวุธเยอะ
คนร้ายมีดูเกลี้ยวกลาดมากนะคะ
แล้วตำรวจโอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองนายเองอะ

หลบอยู่เผื่อช่วยเครื่องอะไรไปใส่คนร้าย

เคลียร์พื้นที่ ออกไปให้หมด ครับ

อย่างปฏิบัติการข่าวที่ผ่านมาที่โคราช
ให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย

มันจะทำให้เราทำงานยากขึ้น
ท่านช่วยโทรศัพท์ นะครับแจ้งแล้วก็ถ้ามีนั่นท่านแจ้ง
รูปภัณฑ์คนร้ายโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเกิดเหตุที่นี่ครับ

ให้ข้อมูลทางนั้นดีกว่าอย่ามาอยู่ในที่เกิดเหตุเลยครับ
เราทำงานยากแล้วเราเราต้องมานั่งห่วงสองทางระวัง
คือต้องระวังให้ด้วยกลัวจะโดนลูกหลงใช่ไหมความหมายอย่างนั้นใช่ไหมคะ